เลือกตั้งซ่อมสงขลาชุมพรก็ถือว่าเป็นการวัดพลัง

สสกรุงเทพมหานครเขตเก้าจตุจักรหลักสี่

ถูกต้องค่ะซึ่งผลก็ออกมาแน่ชัดแล้ว
เพราะว่าผู้ที่ชนะคือนายสุรชาติเทียนทอง
จากพรรคเพื่อไทยได้ไป สองหมื่นเก้าพัน กว่าคะแนนครับ
ก็ถือว่าคะแนนเสียงทิ้งห่างกับมาดามหลี
จากภักดิ์พลังประชารัฐนี่สองหมื่นกว่าคะแนนเลยนะคุณ
หลายคนที่ไปจับจ้องมาดามหลีเพราะอะไร

กับสองเป็นภรรยาของอดีตเจ้าของพื้นที่

นะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมาจากภักดิ์พลังประชารัฐ

ทีนี้โอ้โหพักใหญ่วัดกันทั้งหมดเลยนะฮะ
เพื่อไทยพลังประชารัฐพักกล้าพักก้าวไกลเนี่ย

ใช่ค่ะก็ดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ทางผู้ชนะคือนายสุรชาติเทียนทอง
ว่าที่สสเขตหลักสี่จตุจักรเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอชนละนานศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทยรวมถึงทีมงาน

นี่เริ่มเลยตั้งแต่วัดหลักสี่ไปตรงตลาดเคหะทุ่งสองห้อง
ระเวนขอบคุณชาวหลักสี่จตุจักรค่ะ
มอบคะแนนเสียงให้สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยกว่าคะแนน
เมื่อวานนี้ร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะ

ด้วยความดีใจนะคุณสุรชาติเมื่อวานที่ลุ้นคะแนนกันอยู่

ใช่แล้วนี่บรรยากาศเมื่อเช้านะตอนที่แบบไปแห่
เดินไปขอบคุณชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยนะ
ก็มีเสียงมาแบบโอ๊ยสุรชาติสู้สู้สุรชาติสอสอหลักสี่เนี่ย
แล้วทุกคนก็เอาดอกกุหลาบมาให้เอาไก่
มีเอาไก่มาให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับคุณสุรชาติไง
เวลาทุกครั้งที่แบบมาลงพื้นที่เนี่ยก็จะมาลูบหัวเนี่ยไก่แบบนี้เลยนะคะ
คือเอามาต้อนรับแต่ไม่ได้ให้ใช่ไหม
เอามาทักทาย เอาไก่มาทักทายคุณสุรชาติ เอาไก่มาต้อนรับ
ใช่แล้วก็ย้ำด้วยนะว่าการทำงานต่อจากนี้
ช่วงประมาณปีกว่าแน่นอนจะทำทุกวันทุกชั่วโมง
ทุกนาทีให้ดีที่สุดเลยจะอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะ
ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ขอบพระคุณจากใจครับสิ่งที่ พี่น้องประชาชนให้ผมมามัน
มันมากกว่าคำว่าชัยชนะนะครับ
แล้วมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตผมนะครับ
ชัยชนะสำหรับผมมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่นะครับ
ต่อไปผมก็จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนทุกคน
อย่างตั้งใจที่สุดในความทุ่มเทในทุกๆวันของชีวิต
เหมือนที่ทำมาโดยตลอด สิบเจ็ด ปี แล้วผมจะทำอย่างนั้นต่อไปนะครับ ขอบกับ

เนี่ยค่ะก็ขอบคุณจากหัวใจนะคะคุณสุริชาติเทียนทอง
ทีนี้หัวหน้าพักค่ะ หัวหน้าพักอย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ยก็บอกนะครับ
บอกชัยชนะครั้งนี้มันเป็นสัญญาณนะ
บอกให้รู้ว่าฝ่ายประชาธิปไตยยังเป็นที่ต้องการของประชาชน
นะครับแล้วก็หมอชลน่าก็พูดถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คว่าศัตรูก็เหมือนเพื่อนนั้น

ทีมข่าวก็เลยไปถามคุณหมอชนละนาน
คุณหมอชนน่านบอกว่าก็ในการเมืองทุกคนก็คือเพื่อนร่วมงานกันทั้งนั้นแหละ
และพักเพื่อไทยยังยึดมั่นในอุดมการต่อต้านพระเด็จการ
หากใครอุดมการต่างกันถือว่ายังร่วมงานกันไม่ได้
ก็พูดถึงมิตรพูดถึงศัตรูในวงการการเมืองอะไรแบบนี้นะครับ

ทีนี้ครับทางฝั่งพลังประชารัฐบ้าง
คุณยอมรับการพ่ายแพ้ขนาดไหน

พอนับคะแนนไปสักประมาณกว่าครึ่งทางแล้วรู้ผลแล้ว
ทางด้านนายศิระเจนจาคะอดีตสสหลักสี่เจ้าของพื้นที่เนี่ยนะ
ก็ควงแขนมาดำหลีภรรยา นางสรรรัตน์เจนจาคะ
ผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
แถลงข่าวตั้งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับความพ่ายแพ้ค่ะ
บรรยากาศต่างจากช่วงตอนเช้าแล้วก็ช่วงปิดหีบ

บอกว่าน่าจะได้คะแนนเสียงเกิน สามหมื่น กว่า
มากค่ะเพราะว่าได้คะแนนประมาณ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นเอง
ซึ่งตอนที่ทั้งคู่ตั้งโต๊ะแถลง
ก็บอกว่ายอมรับการตัดสินใจของประชาชน

แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในพักว่าไง

เออฟังเสียงคุณศิระหน่อยฮะ
ขอบคุณนะคะทุกคะแนนเสียงที่ลงให้นะคะ
ที่ผ่านมาก็มีความสุขนะคะที่ได้ดูแลประชาชนนะคะค่ะ
ก็คิดว่าไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจนะคะ
ในสิ่งที่ทุ่มเททำลงไปให้ประชาชนค่ะ

ต้องกลับมาทบทวนนะทบทวนแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
ทำดีที่สุดทุกมิตินะ
ตามแบบแผนที่ควรจะทำ
สิ่งที่ควรจะทำเราทำหมดแล้ว
คิดว่าเกิดจากสา
เหตุอะไรคะทำไมถึงแพ้ไม่เห็นฝุ่นขนาดนี้คะ ก็แค่
อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนนะครับ
นะครับมีคำถามอีกหลายคำถามที่นักข่าวถามนะ ว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยว่ายังไงบ้าง
ไม่ใช่มันเป็นการวัดถึงคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
แล้วก็พลเอกประวิทย์หัวหน้าพักว่ายังไงบ้าง
ก็เรื่องนี้นายศิระบอกว่าสำหรับจะส่งผลต่อพลเอกประยุทธ์ไหม

แล้วพลเอกประวิทย์ก็ได้โทรศัพท์มาพูดคุย
ไม่ได้ว่าอะไรก็ปลอบใจแหละบอกว่าไม่เป็นไร

เพราะว่ามีคำถามที่ถามว่าสะท้อนว่าพลเอกประยุทธ์

อันนี้ก็เป็นคำถามตรงที่ถามนายศิระนายศิระบอกว่า
การตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่ประชาชน
แต่เมื่อผลออกมาเช่นนี้ก็ต้องดูสาเหตุกันก่อน
มีคำถามต่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป

ก็ทีนี้นายศิราบอกว่าจากนี้ไปขอพักผ่อน

ยืนยันว่าไม่ท้อไม่มีอะไรที่จะเสียใจ

เพราะตัวนายศิราคงสมัครไม่ได้แล้วล่ะนะครับ

แต่ว่าถามว่ามาดามหลีจะสมัครอีกหรือเปล่า
เขาบอกว่าอนาคตยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย
เราก็อยู่สบายดำรงชีวิตปกติได้

จะทำให้ชีวิตเราแย่ลงชีวิตเราดีอยู่แล้ว
มีความสุขอยู่ตรงไหนก็มีความสุข
นี่คือการตอบคำถามของนายศิระเจนจาคะ

ก็โทรศัพท์มาพูดคุยแล้วโดยระบุว่าไม่เป็นอะไร

ผลเอกประวิทย์พูดทางโทรศัพท์มาแบบนี้นะฮะ

การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้มันก็สะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
แล้วผู้มาใช้สิทธิ์ถามว่าเมื่อวานเนี่ย

ก็มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะประมาณกว่าครึ่งนะ
คือมาเลือกตั้งเนี่ยแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คน
จากผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าคน

แต่ก็น้อยนะตอนแรกเขามีการประเมินว่าน่าจะร้อยละสัก
ปรากฏแค่คนมาเลือกตั้งแค่ร้อยละห้าสิบสองจุดหกแปดเองนะครับ